เอาล่ะเคยเห็นหรือเปล่า เทศกิจทะเลาะกับตำรวจอยู่ริมถนนน่ะ
เคยเห็นไหมถ้าไม่ได้เห็นเดี๋ยววันนี้จะเอามาให้ดูครับ
ออกไหมเอาผมจะย้ำย้ำให้ฟัง ในคลิป

ลักษณะต่อว่าตำรวจที่มาล็อกล้อมีบางจังหวะเจ้าหน้าที่เทศกิจนาย
นี้พยายามเข้าไปแย่งกุญแจรถจากมือของตำรวจ

แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาที่
ตลาดศรีย่านถนนนครชัยศรีกรุงเทพมหานคร

สี่ย่านเนี่ยเวลาผมอยากจะกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสน่ะ

แต่จะมีใครไปสี่ย่านจะรู้เลย

ฉะนั้นรถจะแล่นได้แค่สองเลนตรงกลางเท่านั้นนะฮะ
แต่ก็มีป้ายนะป้ายจราจรบอกวันที่สามารถจอดได้

แม่ค้าที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่า
รถของเทศกิจเนี่ยขับมาจอดที่ป้ายรถเมย์นะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศกิจซึ่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
ลงจากรถไปซื้อของประมาณสิบห้านาที
จอดป้ายรถเมย์แล้วลงรถด้วยเหรอฮะ อ่านะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้อ่านะครับ
จากนั้นเนี่ยตำรวจจราจรก็มาล็อกล้อรถเทศกิจเขา
เธอก็ตะโกนบอกเทศกิจพี่พี่ตำรวจมาล็อกล้อแล้ว
นี่ตะโกนแบบนี้เลยเธอตะโกนไปปั๊บนะฮะ
เหมือนเทศกิจโทรศัพท์ไปเคลียร์ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจที่ล็อกล้อก็มาไขกุญแจให้
รอบแรกรอบแรก แสดงว่ามีหลายรอบ
แต่เทศกิจผู้หญิงเข้าไปต่อว่าตำรวจว่า
ทำแบบนี้ไม่ได้นะต้องมีน้ำใจกันบ้าง
ตำรวจไม่พอใจครับบอกว่าค่าปรับก็ไม่เสีย
จากนั้นก็ไปล็อกล้อรถเทศกิจอีก
นี่แหละนี่แหละคราวนี้แหละถึงเนื้อถึง ตัวกันเลยเออ พอไปล็อกล้อเทศกิจอีกแล้วจะขี่รถออกไปไงตำรวจอะปรากฏว่าเทศกิจผู้ชายไม่ยอมครับคราวนี้ไปดึงรั้งจะเอากุญแจของตำรวจอะคือจะไม่ให้ขี่รถออกไปอะอ๋อ ค่ะ อา

ตำรวจคนเดิมก็มาแล้วก็มาไขกุญแจให้ครับ
พี่ผู้หญิงคนที่เป็นเทศกิจหัวหน้าน่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายนะผู้หญิงเขาเป็นคนพูดว่า
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะต้องมีน้ำใจกับเขามั่ง
เพราะว่าคนแถวนี้จากที่ฟังเขาพูดกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ไหมนิดหน่อยคุณก็ต้องอนุโลมให้เขาไป
นี้เขาไม่ไม่ฟังเลยพอพูดแบบนี้ไม่ถูกใจ
เขาบอกค่าปรับก็ไม่ได้เสีย
เขาก็เลยเดินมามาล็อกอีกอีกรอบหนึ่ง

ก็อยากบอกว่าโหเขาก็
ก็ไม่เคยมีขนาดนี้นะการทำ
การปฏิบัติหน้าที่ของเขามันก็ถูกต้องแหละ

แต่บางครั้งของการที่ว่ามีน้ำใจมาก
เล็กน้อยเขาขออะไรก็อนุโลมมั่ง

แต่บอกว่าพี่เร็วเทศกิจจราจรกลางมาแล้ว
ในขณะที่เขากำลังยืนอยู่แต่เขาวิ่งอะ
คนมันวิ่งไปถึงรถอะยังล็อกเขาอะมันใช่ป่ะล่ะ
เอาล่ะ เรื่องนี้ ฮะ อ่าเฮ้ยแม่ค้า ข้างๆเทศกิจเหรอ แล้วแล้วแล้วสุภโชคไปจอดมั่งอะ

คือถ้าสมมุติว่าคือตรงนั้นเนี่ยต้องบอกจริงนะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของคนที่ยืนลงไปรับของ
คือโทรสั่งไว้แล้วมีคนอยู่บนรถจอดต๊อกแต๊กเนี่ย
อันนี้เข้าใจเถอะ เขาจะแบบพออรุมอร่วยได้
เข้าใจอะไรไม่ได้เลยนะฮะนี่คือป้ายรถเมย์
เออนี่มันคือป้ายรถเมย์ที่จะต้องมีรถเข้าออกตลอดทุกนาที
แต่อันนี้มันป้ายรถเมย์ใช่อย่างที่พี่ต้นบอกเออเอาล่ะต้องมีคนชี้แจงล่ะ

คือนายสุเมธอมรศรีวรากุลผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ในชี้แจงบอกว่า
วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เทศกิจไปจอดรถจะไปซื้อของมาจัดปีใหม่
ใช้คำว่ากูในใจ นึกแล้ว อะ เออนะฮะ
คือตำรวจก็มาล็อกล้อยืนยันว่าเทศกิจก็ไปเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้ว
และขอรับผิดและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแทนลูกน้องนะฮะ
แม่ขณะที่พันธบทเอกสุกิตอรุณเริกทวิน
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจจราจรชี้แจงบอกว่า

เจ้าหน้าที่เทศกิจยอมไปเสียค่าปรับหกร้อยบาทนะ
หลังจากนี้เนี่ยกองบังคับการตำรวจจราจร
อาจจะต้องปรับความเข้าใจกับทางกรุงเทพมหานครเออ

ปรับความเข้าใจกัน
เพราะว่าถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันทั้งสองฝ่าย

พี่ที่เทศกิจอย่าโกรธผมนะ
ผมก็พูดตามภาพที่เราเห็น
เวลาเขาจอดรถลงไปไล่เก็บพ่อค้าแม่ค้านะ

ก็เป็น กฎหมาย จับแหลกดิ ตัวเอง ทำผิด ได้เหรอ อ่า อันนี้ พูด

วันนี้ผู้ว่ากรทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
พลตำรวจเอกและเป็นผู้ว่ากทบเพราะฉะนั้นท่านจะเป็นสองคนในร่างเดียว
ท่านก็จะมีความเข้าใจเรื่องนี้ นะฮะเออจริง
ดังนั้นก็เจ้านายคุณนะเจ้านายผอเขตอะไปคุยกับท่านให้รู้เรื่องนะครับ
แต่ถ้าหากเป็นแบบนี้ต้องเขียนกฎหมายใหม่ว่า
ข้าราชการไทยตำรวจไทยห้ามไปจับเขานะถ้าเขาทำผิดมันไม่ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกันทุกคน